ทางกลุ่มฮามาสภายในฉนวนกาซ่านั้นก็
พยายามจะขอร้องว่าให้ใช้ความระมัดระวัง
เพราะว่าพลเมืองชาวปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตเยอะมากจริง
เอาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
มีรายงานข่าวบอกว่าชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซ่านั้น
เสียชีวิตอย่างน้อยสี่ร้อยศพนะฮะขณะเดียวกันครับ
รถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิง ที่จะช่วยเหลือเนี่ยเดินทางจากอียิปต์นะครับ
ข้ามด่านพรมแดนที่ชื่อว่าราฟาเข้าไปทางตอนใต้ของกาซ่า
เพื่อจะเข้าไปบรรเทาหลังจากอิสราเอลนั้นประกาศ
ตัดไม่ให้ช่วยเหลือเรื่องของน้ำไฟแล้วก็อาหารต่าง
มีรายงานคุณผู้ชมครับชาวปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตอย่างน้อย สี่ร้อย ศพครับ
ชั่วโมงที่ผ่านมาหลังจากอิสราเอลโจมตีทางอากาศหนักหน่วงนะครับ
โรงพยาบาลอัลอักซาครับตั้งอยู่ใจกลางกาซ่า
บอกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเจ็บ ส่วนใหญ่เป็นเด็กเกือบทั้งหมดนะครับ
อิสราเอลนั้นระเบิดโจมตีย่านพักอาศัยที่ชื่อว่าจาบาเลียครับ
ภายในพื้นที่ฉนวนกาซ่าซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีค่ายพักของผู้ลิภัยอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะครับ
ใกล้กับโรงพยาบาลที่ชื่อว่าอัลชีฟาแล้วก็โรงพยาบาลอัลคุดอีกด้วยนะครับ
ขณะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์ครับเปิดเผยบอกว่าจนถึงตอนนี้
เอาแค่พื้นที่ฉนวนกาซ่าครับ สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ศพ นี่คือจำนวนผู้เสียชีวิตล่าสุดนะครับ
มีผู้บาดเจ็บอีก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า คน
แล้วก็ยังมีบางส่วนที่เกิดขึ้นในเขตเวสต์แบงก์อีกด้วยนะครับ
ขณะที่อิสราเอลบอกว่านับตั้งแต่กลุ่มฮามาสเริ่มโจมตีวันที่ เจ็ด ตุลาคมครับคุณผู้ชมครับ
มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ศพ บาดเจ็บ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รายนะครับ
ขณะที่กลุ่มฮามาสนั้นทางการอิสราเอลเชื่อว่าน่าจะยังคุมตัวประกันเอาไว้
ตัวเลขตอนนี้ล่าสุดที่ได้มาอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบคนแล้วบอกว่าเป็นคนไทยเกือบยี่สิบคนด้วยนะ
ความคืบหน้าครับบริเวณด่านพรมแดนเมืองราฟาของอียิปต์แล้วก็ฉนวนกาซ่าวันนี้ครับ

ก่อนหน้านี้ครับหน่วยงานของสหประชาชาติที่ทำงานเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยในปาเลสไตน์บอกว่าพวกเขากำลังจะไม่มีเชื้อเพลิงแล้วครับ
มีอีกแค่สามวันเท่านั้นเองหลังจากอิสราเอลปิดตายฉนวนกาซานะครับ
ถึงตอนนี้ครับประชาชน สอง ล้านคนโดยประมาณในกาซานั้นต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล
และยังต้องเผชิญภาวะขาดแคลนจากทรัพยากรที่ลดน้อยลงทุกที
มีรายงานบอกว่าแม้กระทั่งในส่วนของการเก็บศพเองนะครับ
ผ้าจะห่อศพตอนนี้ในพื้นที่ฉนวนกาซ่าแทบไม่มีแล้ว
ที่สะเทือนใจก็คืออย่างครั้งล่าสุดที่โดนโจมตี
คือเด็กได้รับผลกระทบจำนวนมากเลย
ที่เราได้เห็นก็คือล็อตแรกของความช่วยเหลือที่เข้าไปได้แล้ว

ใช่ไหมคะแล้วเนี่ยเพิ่งเข้าไปได้